ไม่มี intro อะไรเลยเหรอ เหมือนอาม่าเลยนะ อยู่ในรถน่ะ

ก็หย่ากันเถอะพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่

แต่เราเข้าใจนะเพราะว่าทำอะไรมันต้องชัดเจน
หมายถึงว่าเขาจะได้ไปต่อของเขาได้ไง

แต่มันมีลูกนะไม่เคยคิดหรอกครับว่า
อยู่กันเพื่อลูกซะหน่อย ปรับปรุงตัวอย่างเงี้ยเราเอ้ย

ผมมาคิดแบบนี้เลยผมเป็นคน หัวโบราณ ใช่
เฮ้ย ไม่อยู่แบบ เพื่อ ลูกเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยอืม เออ
โตขึ้นเด็กมันจะมีปัญหาพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อะไรหรือเปล่ามันจะมีปัญหาหรือ
อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่รู้อีกว่าอะ แล้วไอ้ที่เราโตมาแบบ

ไม่สมบูรณ์แบบทำไมเรายังโตมาดีได้ ใช่
ข้อนี้แปลว่าปัดตกไป
แปลว่าเลิกกันลูกก็เป็นคนดีได้ อืม
ถูกไหมครับ อ่านี่ปัดตกละเราก็เลยไม่ค่อยค้านเขาละ อืม
เพราะตอนนั้นอะ คือมันมันไม่ได้อยู่ที่เรา มันอยู่ที่ลูก ใช่
ลูกมีปัญหาเพราะพ่อกับแม่ไม่มีเวลาให้ลูกมากกว่า
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทั้งพ่อทั้งแม่มีเวลาให้เขาเนี่ย

ต้องขอโทษ เอฟ ซี บางคนที่แบบ
บางคนอาจจะแนะนำผมในความคิดที่แตกต่างกับผม เช่น สงสารไทก้า อืม
กลับมาดีกันเถอะ คือไม่รู้จะสงสารไทก้าทำไม อืม
เพราะว่าผมอยู่กับก้ายี่สิบสี่ชั่วโมงแม่ก็อยู่กับก้ายี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่

ใช่ นี่มันก็เพิ่งเดินอุ้มลูกออกไป
เพราะฉะนั้นมันมีอะไรต้องสงสาร
ถ้าผมเนี่ย ไม่ได้เลิกกัน แต่วันๆผมออกไปกินเหล้าไม่เลี้ยงลูก

แต่อันนี้คือพ่อกับแม่รักมันทั้งคู่ไม่มีอะไรต้องสงสารมัน
แล้วเราก็ได้ทดลองปรับปรุงตัวแล้ว
ทดลองเว้นวักทดลองสิ่งต่างแล้ว

ตัดสินใจแบบ หุนหันพลันแล่นไม่มี โอ้โห
เพชรจ้ากับนิวเคลียร์ทดลองหมดแล้ว ทุกวิธี
ผมทดลองหมดแล้วทุกวิธียิ่งกว่าโทนี่สตาร์กกำลังสร้างชุดเกราะไอรอนแมน ครับ
ที่ทำให้ตัวเองเอาชีวิตรอด ทำมาหมดแล้วครับ อืม ครับ
แต่อย่าคิดว่าแนะนำแล้ว ผมจะทำแล้วมันจะ มันจะรอดตามที่คุณคิด
เพราะผมจริงผมทำมากกว่าที่พวกคุณแนะนำมาอีก
ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกัน แบบ เข้าใจเป็น เพื่อน ใช่ อันนี้คือ สว
เป็นเพื่อนกันได้เหรอครับเวลาเลิกด้วยกัน
มันคืออย่างนี้พี่มันคือลูกก็คือเรื่องหนึ่ง
แต่เวลา เวลาและทัศนคติ

แรกๆเนี่ย ไม่มีใครก็ทำใจได้หรอก เฮีย
เลิกกันหย่ากัน แล้วต้องมาเจอหน้ากัน

ให้เวลาให้สเปซ อะ

เราจะไปทำอะไรเรื่องของเราเราก็ไปทำซะ
อารมณ์ดีพออารมณ์ดีมาคุยกัน เออ

เราใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสองปี

เป็นเพื่อนฝูงได้เป็น พี่เป็นน้องได้ ใช่